มาแม้ว่าเราจะเข้าหน้าหนาวแล้วก็ตาม

ใช่ค่ะนี่ถามว่าตอนนี้นะยังเอารถขึ้นมาไม่ได้เลย
เพราะฉะนั้นเรื่องของการสัญจรไม่ต้องสืบเลยคุณผู้ชม

เหตุการณ์นี้คนขับปลอดภัยคือได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
อันนี้แต่ว่ารถมันยังกู้ขึ้นมาไม่ได้ไง
เรื่องนี้ในอำเภอเมืองแม่ห้องศรนะคะ
นายพงพีระชูชื่นก็ได้รับรายงานมาว่า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นเหตุการณ์ทางหลวงแผ่นดิน
คือถูกน้ำป่ากัดซ้อคอสะพานแล้วรถที่เป็นรถใหญ่เนี่ยเขาจะรับส่งสินค้า
พอขับมาตรงคอสะพานขาดถนนขาดแบบนี้รถมันก็เลยตกลงไปนะคะ
แล้วตอนนี้รถทุกชนิดเลยผ่านเส้นนี้ไม่ได้
ทีนี้เราก็ต้องบอกเรื่องของการจราจรกันหน่อยเผื่อจะเลี่ยงได้เนี่ยนะคะ
รถบรรทุกหนักที่จะไปที่จังหวัดเชียงใหม่ต้องเปลี่ยนเส้นทางนะ
ไปใช้ทางหลวง หนึ่งศูนย์เก้าห้า แม่ฮ่องสอนอำเภอปายเชียงใหม่แทน
ส่วนรถเล็กๆเนี่ยถ้าเกิดว่าใครจะไปที่อำเภอขุนยวม ยาวต่อไปที่เชียงใหม่เนี่ย
ต้องเป็นรถที่ขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ
ก็ให้ใช้เส้นทางบ้านแม่จ๋าบ้านหนองเขียวทุ่งบัวตอง
ดอยแม่อู่คอที่ขุนยวมแทน
เมื่อกี้เห็นน้ำเยอะเลยนะนี่ฝนตกใช่ไหม ใช่
ค่ะนี่ต้องระวังกันด้วยนะการใช้รถใช้ถนน
ทีนี้น้ำป่าเนี่ยมันทะลักเข้าท่วมในหลายหมู่บ้านของที่ตำบลห้วยโป่ง
ที่อำเภอเมืองแม่ห้องศรกับตำบลขุนยวมที่อำเภอขุนยวมนะคะ
ก็ทำให้พื้นที่การเกษตรเสียหาย
ทางอำเภอทางอบตเขาก็เร่งสำรวจความเสียหาย
แล้วก็มีรายงานด้วยคุณผู้ชมน้ำน่ะจากลำห้วยแม่สุรินน่ะ
ลักมาท่วมบ้านเรือนของชาวบ้าน
ตำบลขุนยวมเนี่ยได้รับความเดือดร้อนไปสิบกว่าหลังเหมือนกันนะคะ
นี่ทั้งรถบรรทุกรถแบ็คโฮเนี่ยโอ้โหจมน้ำขนาดรถสูงนะคุณนะ
รถนี้เป็นของจอดอยู่ที่หน้าบ้านเลยนะ

คือจอดอยู่เฉยแล้วน้ำมันมาแรงน้ำมันมาเร็วอะค่ะ
แล้วคุณคิดว่าระดับน้ำมันลึกแค่ไหน
ลึกสิก็จะมิดคันแบบนี้
นี่คือสองคันนะที่ได้รับความเสียหายรถแบ็คโฮลกับรถบรรทุก
แต่ก็ยังไม่ได้มีรายงานคนบาดเจ็บหรือคนเสียชีวิตนะคะ
อันนี้สองอำเภอนะอำเภอเมืองกับอำเภอขุนยวมที่แม่ห้องศรนะคะ